พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
สามีภรรยาคือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ค่ะ
ฝ่ายชายค่ะสามีเอ๊ะตื่นขึ้นมาไม่เห็นภรรยา
ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าก็เลยออกมาดูหน้าบ้าน
เขาสุดเลยนะคะเพราะว่าภาพที่เห็นตรงหน้าคือ
ภรรยาใช้มีดปาดคอตัวเองหวังจะฆ่าตัวตาย
และที่เศร้าไปกว่านั้นคือฝ่ายสามีพยายามแล้วที่จะช่วย

ภรรยาเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
เหตุการณ์สะเทือนใจนี้นะคะได้รับการเปิดเผยมาจากฝ่ายสามี
ที่ชื่อว่าคุณวินัยโตใหญ่อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
หลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
เขานั่งร้องไห้กอดศพภรรยาผู้เสียชีวิต
ภรรยาของเขาก็คือคุณผุศดีจิตราอายุห้าสิบปีนะคะ
คุณผุศดีใช้มีดทำครัวค่ะปาดคอตัวเองจนเป็นแผลลึก
หลอดลมเนี่ยเกือบขาดเลยนะคะ
นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
สภาพขาซ้ายงอในท่าขัดสมาธิค่ะ
ชุดนอนสีฟ้าดำลายดอกไม้แล้วก็นุ่งพัดถุงด้วย

ใกล้กันนะคะไปพบมีดทำครัวปลายแหลมตกอยู่ด้วยนะคะ
คุณวินัยคนที่เป็นสามีเนี่ยเขาเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าภรรยาป่วย
ป่วยโรคประจำตัวมานานแล้ว
แต่ระยะหลังอาการเริ่มหนักก็เลยทำให้มีความเครียดมากขึ้น
มักจะบ่นให้ฝ่ายสามีฟังอยู่บ่อยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุภรรยามีอาการคือนอนไม่หลับ
กลางคืนลุกเข้าห้องน้ำบ่อยเป็นแบบนี้มานานกว่าสิบวันแล้วค่ะ
เขาก็คุยกันมาตลอดนะว่าเช้านี้เดี๋ยวจะชวนภรรยา
ไปเดินออกกำลังกายด้วยกันคลายเครียดซะหน่อยนะคะ
ก่อนนอนภรรยาก็ยังบอกเลยบอกว่านอนไม่หลับ
เริ่มคิดมากเริ่มคิดมากขึ้น
ฝ่ายสามีค่ะก็ปลอบใจภรรยาก่อนที่จะนอนหลับไปนะคะ
พอรู้สึกตัวอีกทีได้ยินเสียงหมาเห่า
หมาเห่าดังมากที่หน้าบ้าน

เปิดประตูหน้าบ้านออกไปภาพแรกที่เห็นเนี่ย
คุณวินัยบอกว่าเข่าสุดเลยนะคะเข่าอ่อนเลย
ภรรยานอนหายใจรวยรินบนกองจมกองเลือด
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ตอนนั้นไม่ทันการแล้วนะคะ
ภรรยาเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองค่ะสักประมาณตีสี่
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาถ้ำใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
สามีผู้เสียชีวิตก็คือคุณวินัยบอกว่า
เขากับผู้ตายใช้ชีวิตด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ล้มก็ล้มด้วยกันลุกก็ลุกด้วยกันค่ะล้มลุกลุกคลานแบบนี้กัน
จนกระทั่งสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวที่มั่นคงได้
จากนี้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตนเองกับลูกเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงค่ะ มันรู้ตัวว่าความคิดมันเริ่มไหลเลยเหรอ ครับผมว่า
สามีให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราคุยไปน้ำตาคลอไปแล้วเนี่ยค่ะร้องไห้ตลอด
เสียใจมากนะคะเขาบอกว่าชีวิตหลังจากนี้ไปก็คงยากลำบากที่จะทำใจแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงนะคะ
อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสพูดคุยด้วยลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ที่บ้านเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนที่ผ่านมาแม่เคยบ่นว่าเครียดไม่อยากอยู่
บ่นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วเพราะเพราะไม่อยากอยู่เนี่ยเพราะก็คือไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกๆลำบาก
ทั้งทั้งที่ครอบครัวลูกชายบอกว่าก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะทุกคนก็ให้กำลังใจแม่มาตลอด
กระทั่งมาเกิดเหตุนี้แม่ทำร้ายตัวเองทีนี้ระหว่างรอรถพยาบาลเนี่ย
ตอนนั้นลูกชายบอกว่าก็พยายามเรียกแม่ให้คืนสติขึ้นมาแต่แม่ก็ไม่ตอบสนอง
จนกระทั่งแม่หมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาค่ะตอนนี้ทุกคนเสียใจมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งที่จะสูญเสียคุณย่าไปไม่นานตอนนี้ก็มาเสียแม่ไปอีกคนหนึ่งนะคะ
แกก็เคยเล่นกันแกก็เคยเปลยเปลยเรื่องปนี้เนี่ย แกว่า จิตใจแกเป็น
คิดไปเรื่อยเปื่อย คิดไปเรื่อยเปื่อย แกไม่อยากมีชีวิตอยู่แบบนี้นะแกว่าแก
เรื่อยเปื่อยให้เกลียด คือวัน
จริงไม่ใช่ลำบากเลย มันอยู่บ้าน ก็มาต่างบ้านที่ปลอม ปลอมทุก
สิ่งโปรมีรักษาทุกอย่าง คือกา

เกเกเหมือนเกว่าเกเป็นป่าราเลย

ลูกลำบาก ผมหวานนะ
คือคนในครอบครัวก็เข้า
ใจนะคะความรู้สึกของผู้ตายว่า

เป็นภาระให้กับลูกหลาน ค่ะเครียดเพราะ
มีโรคประจำตัว เกณฑ์ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น

นิษฐานเบื้องต้นว่าการฆ่าตัวตาย

เองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ครอบครัวหารือกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตั้ง
สวดอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวันแล้ว
ก็เก็บศพไว้ชาปนกิจในปีหน้า

เพิ่งจะสูญเสียคุณย่าไปนะคะ อืม